ผัวเมียคู่นี้น่าจะทำเรื่องนี้เป็นอาชีพเลยล่ะครับ
เพราะว่าขับรถกระบะไปตะเวนหารถมอเตอร์ไซค์ตามออเดอร์
แล้วทีนี้เจอคันหนึ่งเสียบกุญแจไว้พอดี

คุณผู้ชมฮะพอเจอมอเตอร์ไซคันนี้เสียบกุญแจไว้
ลงไปคว้าขี่ออกไปเลยครับ
แต่สุดท้ายเจอผู้เสียหายล่อซื้อกลับ
ให้คุณผู้ชมไปดูวงจรปิดตอนเขาขโมยหน่อยนะครับ

คือมาจากไหนไม่รู้แหละแต่เอารถกระบะไปจอดไว้ก่อนแล้ว
แหมอันนี้ออเดอร์ขายดีก็เลยขโมยไปเลยนะฮะ
แล้วดันจอดแล้วก็เสียบกุญแจคาไว้ตรงนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่สี่มิถุนายน
คุณผู้ชมจำช่วงเวลาไว้นะบ่ายวันที่สี่มิถุนายน
หน้าร้านทำฟันแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านโป่งไผ่
ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงฮะไปควานหากล้องวงจรปิด
หาคนที่ขโมยไปเพราะเธอบอกว่าเธอนะจอดรถคันนี้ทิ้งไว้
แล้วก็เข้าไปทำงานแถวอาคารแถวนี้นะ
แล้วทีนี้ออกมาอีกทีตอนสองทุ่มคือจอดไว้ตั้งแต่บ่ายสองใช่ไหม
ออกมาอีกทีตอนสองทุ่มเอ้ารถหายไปไหน
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดจากร้านทำฟันแถวนี้แหละครับ
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้ขโมยไปทีนี้คุณช่วงหัวค่ำวันเดียวกัน
บอกว่าโอ๊ยนี่มันรถฉันนี่นะเอาไปขายกันเลยเหรอ
เร็วมากนี่คุณเขาประกาศขาย
ตัวผู้หญิงผู้เสียหายนะทำไงรู้ไหมคุณล่อซื้อเองสิจ๊ะ
ผู้เสียหายกับสามีล่อซื้อเองเลย
บอกว่าปล่อยใช่ไหมรถคันนี้ฉันอยากได้
เอามาส่งให้หน่อยนะในช่วงสองทุ่มวันนี้
เดี๋ยวเรานัดหมายนัดเจอกันปรากฏคุณผู้ชมฮะ
พอถึงช่วงเวลาค่ำคืนนั้น
นัดเจอกันในจุดที่จะไปรับรถ
พอคนร้ายเอารถมาส่งเท่านั้นแหละคุณ
ผู้หญิงผู้เสียหายพร้อมกับสามีแล้วก็เพื่อนเนี่ย
รออยู่แล้วคุณรุมสกรรมเลยสิครับ
นี่คนร้ายคือคนนี้นะเมื่อกี้ยังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ดี
แต่ตอนนี้เลือดอาบหน้าแล้วเพราะ
โดนล่อซื้อแล้วก็โดนยำเลยนะครับฟังเสียง

แฟนหนูเขาให้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มขายรถนะคะ
เช็คให้เขาก็เลยเจอว่าเขาเอาไปประกาศขาย
ก็เลยรอดตอนนี้คือเมื่อคืนนี้
ที่หนูทักไปเขากำลังจะเอาไปขายอีกคนนึง
ซึ่งถ้าหนูไม่ทักไปเมื่อคืนไม่ซื้อเมื่อคืนก็คือ
รอเช้าคือรถหนูไปแล้วก็ตอนที่หนูไปถึงคือเขายังไม่มา
เขาเอารถหนูมาจอดไว้แล้วก็ล็อกคอไว้แล้วก็เปลี่ยน
ป้ายทะเบียนแล้วก็ถอดกระจกออกหมดเลยค่ะ ใช่แล้วก็แล้วก็โทรคุยกันว่า
พี่หนูมาถึงแล้วนะจังหวะที่เขาเหมือนเหมือนประมาณว่า
เขาจะมาคล่อมรถแล้วก็บิดกุญแจคือเหมือนจะหนีอะค่ะพี่
ทีนี้แฟนหนูเขาก็เลยขับมอไซค์แบบเหมือนชนสกัดไว้แล้วก็ตามจับ
โอ้โหเนี่ยผู้เสียหายก็ใจเด็ดนะแล้วก็โชคดีมากที่เข้าไปดูในเฟซ
แล้วเห็นกำลังโพสต์ขายพอดีจำได้ว่ารถฉันคุณผู้ชม
แล้วพอไปถึงตรงนั้นนะโอ้โหก็เลยสกรรมคนขโมยเลยอะ
แล้วเธอบอกว่าโชคดีนะถ้าตอนกลางคืนเธอไม่เข้าไปดูเฟซ
แล้วเจอรถพอดี รถคันนี้กำลังจะถูกขายให้ลูกค้าอีกคนนึงนะ
ในตอนเช้า ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เป็นชิ้นส่วนไปแล้ว
เธอชิงตัดหน้าก่อนเลยนะฮะ
ทีนี้ป้ายทะเบียนตอนที่คนร้ายขโมยไปนะคุณ
เขาถอดป้ายทะเบียนเดิมออกเอาป้ายทะเบียนปลอมสวมใส่
ส่วนถามว่าป้ายทะเบียนเดิมเจอไหมเจอครับ
ก็เก็บไว้หลังเบาะและมีลักษณะของการขูดด้วยนะ
จริงเรามีภาพนะมีภาพที่เอามาให้ดูนะครับ
เพราะว่าป้ายทะเบียนเดิมถูกขูด ถูกขูดเหมือนจะลอกออกคุณ

สุดท้ายก็เจอทั้งรถเจอป้ายทะเบียนเจอทุกอย่างแล้วครับ
ตำรวจนำตัวทั้งคู่นะโดยเฉพาะตัวผู้ชาย
ผู้ก่อเหตุที่อ่วมอรไทยเลยเลือดอาบหน้าเนี่ย
พร้อมกับผู้หญิงซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ
แล้วก็ตระเวนกันสองคนก็คือนายทวีชนะคุณอายุสามสิบสามปี
กับแฟนสาวคือนางสาวเพ็ญนภาสำเนากลางอายุเท่ากันเลยนะฮะคือทั้งสองรายเนี่ย
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะตระเวนไปตามห้างไปตามตลาดนัด
เพื่อดูว่ามีคนจอดรถจักรยานยนต์หรือว่าเสียบกุญแจรถจักรยานยนต์คาไว้หรือเปล่า
ถ้าเห็นคาปุ๊บนะคุณขึ้นคล่อมปั๊บทันทีขโมยไปดื้อนะครับ
ตำรวจมีข้อมูลว่านอกจากเหยื่อสองรายที่ทั้งคู่ขโมยรถไป
วันที่สี่แล้วก็ห้ามิถุนายนตามหลักฐานภาพวงจรปิดแล้ว
ยังมีคดีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิอีกด้วยนะครับ
หลังจากที่ทั้งคู่ได้รถไปจะถอดทะเบียนอย่างที่บอกเลย
แล้วก็ดัดแปลงสภาพรถสักนิดสักหน่อยนะคุณ

เอาไว้นี่กระจกมองข้างออก ถอดออกเลยฮะ ค่ะ
ถอดออกไปเลยฮะเพื่ออำพรางก่อนจะนำประกาศขายในโซเชียล

เอาแค่ทะเบียนกับกระจกมองข้างก็ถือว่าเป็นการดัดแปลงขายแล้วนะฮะ